สิ้นปีแบบนี้หลายคนก็สักการะอะไรหรือบูชาอะไรก็ต้องไปเพื่อจะเสริมบารมีกัน

อย่างคนนี้เขาก็ไปเหมือนกันพี่เจเน็ตเขียวฮะ

พี่เจนเขียวก็ไป จะไปสักการะองค์พญานาคกันก็เดินขึ้นภูลังกาไปที่ถ้ำนาคากันนะ
ไปพร้อมกับน้องฟิล์มฉัดดาวครับนักแสดงชื่อดัง
พาครอบครัวพาเพื่อนฝูงไปเดินขึ้นเขา

คือเส้นทางก็ลำบากเหมือนกันนะใครเคยไปเนี่ยโอ้โหระยะทางเดินเท้าสักสองกิโลเมตรคุณผู้ชมฮะ
ทั้งขึ้นบันไดทั้งไต่โขดหินดึงเชือกพยุงตัว
นี่พอผ่านเส้นทางธรรมชาติก็จะเจอกับความมหัศจรรย์
ไปเจอหินคล้ายเกล็ดพญานาคเลื้อยคดไปคดมาแบบนี้ฮะเขาก็ไปถ่ายรูปกัน
พี่เจนเขียวเล่าให้ฟังนะว่าโอ้โหพี่เขาตื่นเต้นนะได้มาถ้ำนาคาเนี่ย
มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจจะมากราบองค์พญานาค
เพื่อขอบุญบารมีนี่ดูเส้นทางคุณผู้ชมฮะ
พอผ่านความเหนื่อยยากไปก็ขึ้นไปเจอวิวสวยแบบนี้
เขาก็อยากจะให้มีสิ่งดีเข้ามา
พี่เจนเขียวเนี่ยทิ้งท้ายว่าการขึ้นถ้ำนาคา
จริงไม่ยากอย่างที่คิดนะพี่เบิร์ตลองไปได้นะที่บึงกาฬ
เดินเท้าสองกิโลเมตร ไต่เขาไต่เชือกขึ้นไปฮะ เออ
ใครตั้งใจจะมาพี่เจนเขียวบอกยังไงก็มาได้
ถ้าใจมันแน่วแน่นี่ ใครใครจะบอกว่าโหยสองกิโลเอง
สองกิโลที่มันเป็นอย่างนี้และอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เนี่ยโอ้โห รับรองได้ว่าหน้าขามีเจ็บครับหน้าขา ทั้งชันทั้งคดเคี้ยวเลย
มีเจ็บนะฮะเอาไปต่อกันที่เชียงใหม่คือโอ้ไม่ได้อ่านที่วัดนี้นานแล้ว
วัดสรรมะเกียง คนเขาได้เขาโดนไปถอยเมอร์ซีเดสมาเลยครับ อ่า ว้าว
ถอยเมอร์ซีเดสมาถวายไอ้ไข่เลยคุณผู้ชมนี่นี่เป็นไงไม่ใช่เมอร์ซีเดสตรงไหน
เอาปากกามาวง และทะเบียนสวยด้วยเห็นไหม อ่า หกเก้าเก้า อุ้ย
ใช่ไหมสวยไหมน้ำแข็ง เอาเปียกน้ำแข็งเปียกคันนี้เปล่า สวยแหละ
ไม่แต่ทะเบียนแบบนี้ไม่น่าจะมาจากกรมการขนส่ง ใช่ โอ้โห เออนะฮะ นี่แหละครับ
เป็นรถเด็กเล่น รถเด็กเล่นฮะเอามาจอดไว้ที่ข้างไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
วัดสรรมะเกียงตะบนสำราญราชอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เลย
แก้บนโอ้โหใครให้ได้ให้โดนไปไงสร้างความฮือฮาให้กับคนที่มากราบไหว้
นะครับขณะเดียวกันก็มีพิธีทำบุญบวงสวงไอ้ไข่อยู่แล้วที่นี่เป็นประจำนะ
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนต้องมาเพราะว่าอาจารย์ศักดิ์ชัยวงล่าวงล่านะครับ
ขออภัยแห่งบ้านโหนอัศโตเนี่ยเป็นคนมาประกอบพิธีเป็นคนมานำประกอบพิธี
ระหว่างพิธีมีการจุดเทียนสีแดงใส่มือไอ้ไข่หยดหยดแล้วโอ้โห
ยากแล้ว ยากแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างทับมันค่อนข้างซ้อนกันไม่ต้องห่วงครับ
อาจารย์ศักดิ์ชัยฮะอาจารย์ศักดิ์ชัย พวกผมตีไม่ออกตีให้หน่อยได้ไหมล่ะครับ
ก็เลยว่างวดนี้ก็จัดไปนะครับอ่าห้าสามแน่ อ่าห้าสาม
ก็แล้วกันนะครับสองตัวนะครับ เลขหวยสัญจร งวดนี้ออกลำปาง
ระวังเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลเลขหาบได้มาแล้วสามตัวคืออะไรครับ
สาม ห้า สาม ในกรณีหาบนะครับ ถ้ากรณีเบิ้ล ห้า ห้า สาม ครับ

มาออกสลากที่ลำปางแล้วต้องระวังเลขเบิ้ลเพราะอะไร คือสงสัยทุกครั้งเลยเวลาเจ้าแม่หรือว่าใครบอกว่าให้ระวังเลขนี้
ระวังคือระวังจะออกหรือจะไม่ออก แล้วไม่รู้ต้องซื้อหรือไม่ซื้อ เออ
อนี่ฮะเอาเมื่อกี้เลขเขาไม่ต้องทวนนะเมื่อกี้ได้ยินกันชัดๆแล้ว อืม คุณผู้ชม